คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องคดีใหญ่คดีสำคัญนี้แล้ว

กรณีที่นักท่องเที่ยวชายชาวโปแลนด์กับสาวไทยเนี่ย
พายเรือขยักที่ภูเก็ตแล้วก็หายไปตั้งแต่เจ็ดธันวาคม
จนวันนี้สิบเจ็ดธันวาคมแล้วสิบวันแล้วนะคะ

กรณีที่นายยุสคิวิสมาทีอุสอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวโปแลนด์
พร้อมด้วยนางสาววีรการสิริปภากรอายุ ยี่สิบสาม ปี
ที่เป็นสาวชาวไทยหายตัวไปตั้งแต่เจ็ดธันวาคม
ตอนนั้นไปพายเรือขยักออกจากเกาะมันที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางจังหวัดเองทัพเรือภาคที่สาม
ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำคือมีการระดมกำลังกันนะคะค้นหา
ยังไม่เจอผู้สูญหายทั้งสองราย
ล่าสุดนางชุดารสาสิริปภากร
แม่ของนางสาววีรการผู้สูญหาย
แล้วก็พี่ของนายยุสคิวิสบินมาจากโปแลนด์
ก็มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อตามความคืบหน้า
โดยคุณแม่ของสาวผู้สูญหายบอกว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนข้อมูลเชิงลึก

รวมถึงเพื่อนที่เช่าเรือขยักไปเที่ยวด้วยกันว่า
อ๊ะทำไมเพื่อนถึงกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยได้สามลำ
รวมถึงต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งสืบพยานแวดล้อม
มดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ตรวจสอบกรณีที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ชายหาปลาที่บอกว่าเข้าไปช่วยเหลือลูกสาวเนี่ย
หลังจากนั้นคุณแม่แล้วก็พี่สาวของนักท่องเที่ยวชาวโป
นด์ก็นั่งเรือไปที่กลางทะเลค่ะไปดูจุดกับเจ้าหน้าที่
เพื่อไปเทียบเคียงกับศพสมมุติถ้าเกิดว่าไปเจอศพในอนาคต
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันกับครอบครัวผู้สูญหายบอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ทุกฝ่ายทำเต็มที่ค้นหาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่เจอ
ตอนนี้ก็ประสานมูลนิธิกระจกเงาช่วยค้นหาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ